ท่านผู้ชมครับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัฒน์
ไม่พอใจมากนะครับหลังจากที่เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
ความจริงเขาเป็นเซียนพระด้วยนะอยู่ที่นครสวรรค์เขาชื่อมิกซ์ค่ะ
เป็นเซียนพระนครสวรรค์ นี่ฮะ เอา เหรียญของหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัฒน์ ค่ะ
ก็คือพระเครื่องเนอะถูกไหมคะ ถูกต้องมาห้อยคอสุนัขห้อยคอหมาของตัวเอง
ชีวาว่าหน้าตาจิ้มลิ้มใช่เขาบอกเขารักหมาเนี่ยเหมือนลูก
อ๋อก็เลยเหมือนกับว่าประหนึ่งว่าคลองให้ลูก อันนี้ที่เขาบอกนะ
แต่ทีนี้โอ้โหคนก็บอกว่ามันมันใช่เหรอ มันไม่ใช่ไงใช่ไหม มันเหมาะสมไหม
แบบนี้เนี่ยนะครับอย่างคนที่เขาแชร์กันเนี่ยเขาบอกโอ้โหคือผู้ชายคนนี้
ก่อนหน้านี้เคยเอาเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับหลวงพ่อรวยวัตโกที่พระนครศรียุธยา
ไปห้อยคอสุนัขมาแล้วทำคลิปลงสนุกสนานเฮฮา อ่าพอคนเห็นก็บอกโอ๊ย
คลิปเก่าสองปีมาแล้วผมทำไปรู้เท่าไม่ถึงการปรากฏว่าล่าสุด
เอาเหรียญหลวงพ่อพัฒน์มาห้อยคอหมาอีก ใช่คนก็เลยบอกเอาคุณนี่ อีก
คุณไม่เคยสำนึกเลยนะคุณยังทำอะไรที่แบบ
เหยียบย่ำจิตใจกับแรงศรัทธาของคนอยู่เลยนะฮะคือเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญดำหลวงพ่อพัฒน์
อีกเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะฮะ เขาทำเอาไว้สองครั้งสองหนด้วยกันนะครับ ค่ะ
นี่หลวงพ่อพัฒน์นะฮะอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้บรรดาลูกศิษย์เขาก็ไม่พอใจ
เขาก็ตามหาจนรู้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่ามิกซ์เป็นเซียนพระอยู่ที่นครสวรรค์
ติดต่อไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ต่างในพื้นที่ต่างนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เขาอยู่
บอกว่าจะต้องพามาขอขมาให้ได้ โดยเฉพาะต้องมาขอขมาต่อหน้ารูปปั้นหลวงพ่อรวย
ที่วัดตะโกที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรียุธยา นะส่วนหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย
ท่านอยู่ที่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นั่นแหละหลวงพ่อพัฒน์ท่าน ยังอยู่นะฮะ
ค่ะท่านยังอยู่ที่วัดนะครับหลวงพ่อรวยท่านมรณภาพไปแล้ว
ทีนี้ในมิกซ์บอกว่าเดี๋ยวจะไปตอนแปดโมงเช้าความจริงนัดเนี่ยคือเมื่อวานเนี้ย
สุดท้ายในมิกซ์เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับก็เลยมาตั้งแต่
มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเมื่อวานเลยครับแต่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยมากันเป็นร้อยฮะ
พอรู้ข่าวว่าในมิกซ์จะมากราบขอเข้ามาต่อหน้ารูปปั้นของหลวงพ่อรวย
ตำรวจสพพาชีก็ต้องมาดูเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวจะมีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น

ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน แล้วก็หลวงพ่อรวยของพระพัฒน์ ขอน้อมรับเพียงผู้เดียวแล้วก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยครับ อ่า ครับ
ผมนายได้ทำสิ่งล่วงเกินได้นำวัตถุมงคลไปแขวนคอที่สุนัข
วันนี้ รู้สึกผิดและผม น้อมสำนึกแล้วแล้วก็มาขอขมา บารมีปราสาทโกหลวงหลวงพ่อรวย นะครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับ นะครับ นะครับแชร์ไปครับ

ลูกได้ล่วงเกินใด ผมขอรับผิดเพียงผู้เดียว และจะไม่ทำให้ผิดซ้ำสองอีกต่อไป นะครับ นะครับ
ตรงนี้ในส่วนของ หลวงพ่อรวยนะครับจากนั้นในมิกซ์ ก็ไปที่วัดห้วยด้วน เข้าไปกราบขอขมาหลวงพ่อพัฒน์
วัดห้วยด้วนอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวดูที่นครสวรรค์หน่อยนะฮะ นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อด้วนครับ
ค่ะ ท่านว่ายังไงบ้าง นี่ฮะ ไปกราบหลวงพ่อ คือมิกซ์เนี่ยก็บอกกับหลวงพ่อว่าผมกราบขอเข้ามาผมเอาเหรียญของหลวงพ่อเนี่ยไปคล้องคอหมา
เพราะผมรักหมาเหมือนลูกนี่เห็นไหมลูกศิษย์เขาจะเอาเรื่องอะบอกเนี่ยบอกหลวงพ่อไปสิทำแบบนี้ทำไม
แต่หลวงพ่อท่านก็มีเมตตานะฮะ ท่านบอกก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าก็ ไม่มีเจตนาลบหลู่ก็ไม่เป็นไรนะหลวงพ่อก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรหรอก แล้วท่านก็ยังสั่งทุกคนด้วย ค่ะ
หลวงพ่อพัฒน์นะฮะหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่วัดห้วยด้วนนะฮะ หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็บอกว่า คนอื่นก็อย่าไปทำร้ายผู้ชายคนนี้เขานะ ก็ยกโทษให้เขาซะเถอะไม่ต้องไปทำร้ายอะไรเขาหรอก
เดี๋ยวนี้มีโซเชียลครับเพราะผม ดัง ได้เอา

เชี่ยวเขาเขาย้ายผม

แต่นี่ไม่ใช่หลวงพ่อพัดใช่ไหม ครับขอมาหลวงปู่ มึงบอกมึงมาขอขมาพ่อ ขอขมาพ่อครับเพื่อให้ผมว่ากลัวพ่อโกรธกลัวพ่อจะไม่ครับ บอกลูกศิษย์ลูกหา แล้วบอกลูกศิษย์ลูกหาจะเข้าใจผิด ครับ เองเลยดีกว่า กลัวเลยกลัวลูกศิษย์ลูกหาจะเข้าใจผิด
นี่ฮะหลวงพ่อท่านก็

คุณผู้ชมครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์

อำเภอภาชีพระนครศรียุธยา

หน้ารูปปั้นของหลวงพ่อรวยแล้ว

น้องคนนี้เขาได้ สิ่งนี้ที่น้องก็ทำไปยอมรับไม่ได้
แต่ที่น้องมาขอเข้ามาลูกศิษย์ของพ่อรวยทุกคนก็พร้อมที่ให้อภัยน้องให้แก้ตัวใหม่
แต่ทุกคนก็ยังติดใจอยู่คือรับสภาพของน้องเขาไม่ได้
ถึงจะขอ มาขอขมาหลวงพ่อแล้วแต่ลูกศิษย์ทุกคน เขาไม่ยอมรับไม่แฮปปี้ครับ
คือเขาน้องก็ยอมรับ รับผิดทุกอย่างทุกประการ
ไม่เฉพาะคนอายุทยานะครับเพราะหลวงพ่อดังไปทั่วประเทศ
ต่างประเทศก็ดัง นะครับ อืมเรารู้สึกถ้าน้องเขาทำแบบเนี้ย
นพลดีเจแมนก็คือสามีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณใบเตยอาสยาม นะฮะดีเจแมนเขาอยู่ในแวดวงพระเครื่องด้วยนะครับบูชาพระดังๆเยอะแยะมากมายนะฮะเรื่องที่มีคนนำ ค่ะ
เหรียญของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์ไปคล้องคอสุนัขเนี่ย ดีเจแมนบอก
ไม่เหมาะสมแน่นอนนะครับคือดีเจแมนบอกว่า พระเนี่ยท่านก็รักหมารักแมวรักสัตว์มีเมตตาเหมือนกันเหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเอาอะไรไปคล้องคอหมาอย่างคนนั้นบอกอะไรนั่นรักหมาเหมือนลูก คือความจริงมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งอย่างเช่นเป็นตะกรุดคล้องคอที่เขาจะทำค่ะ ไว้สำหรับ สัตว์เลี้ยงอะไรพวก
อันนี้มีแต่ไม่ใช่เอาเหรียญของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพระอริยสงฆ์ไปคล้องคอสุนัข
คล้องคอแมวอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่เหมาะสม เป็นรูปของอริยสงฆ์ก็เห็นว่าไม่ค่อยสมควรนะครับเพราะว่าไม่เคยมีใครทำกันนะแบบนี้เรื่องเรื่องราวของขลังอย่างเงี้ยมันก็มีหลายประเภท
ก่อนเนี่ยก็จะมีตะกรุดดังๆที่ตอนนี้ก็ราคาสูงแล้วก็อย่างเช่นตะกรุดคอหมาหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าชื่อนี้ก็คือท่านเคยทำให้สุนัขใส่อย่างเงี้ยครับเพราะว่า จะได้แบบ
ไม่ไปโดนหมาป่ากัดไม่โดนกัดผมก็เชื่อว่า ก็จะมีหลายคนนะไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเป็นรูปของอริยสงฆ์นะ
ถ้าเป็นเครื่องรางก็ไม่ค่อยเป็นไร
เครื่องรางตะกรุดเขี้ยวงาอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร

เอาเป็นว่าผู้ชายคนนั้นเขาก็ไปกราบขอเข้ามาหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ